มีอีกแล้วที่นครศรีธรรมราช เกิดขึ้นข้างโรงเรียนนะคะ ครับ
แต่อันนี้ยังดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแล้วก็เจ้าหน้าที่ไประงับเหตุเอาไว้ได้ทัน
ตำรวจกองปราบค่ะได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือนะคะ
จากแม่และภรรยาของนายธิรพงศ์หรือในหลำอายุสามสิบ
บอกว่าเนี่ยมีปืนอยู่ในรถกำลังจะไปรับลูกเจ็ดขวบที่โรงเรียน
ในพื้นที่ร่อนพิบูลนครศรีธรรมราช
นายธีรพงศ์คนนี้หวาดระแวงว่าภรรยาจะพาลูกหนีกลับจังหวัดนครราชศรีมา
เพราะว่าทะเลาะกันแล้วก็จะแยกทางกัน
โอ้โห ตำรวจกองปราบกำลังทำกิจกรรมอาสากันอยู่ที่อบตควนพังอำเภอร่อนพิบูล
จังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่ใกล้ๆพอดี ก็เข้าไปเนี่ยค่ะ ครับ
พอเจอรถยนต์คันนี้ก็แสดงตัวนายธีรพงศ์ยิงปืนขู่เจ้าหน้าที่ด้วยนะ
แล้วเนี่ยมาข้างโรงเรียนมาคลั่งมาอะไรอีกเนี่ยคะ
ขับรถชนรถเจ้าหน้าที่ด้วย เจ้าหน้าที่ต้องใช้ปืนยิงล้อรถไม่ให้หนี
แล้วก็เข้าชาร์จตัวควบคุมตัวเอาไว้ ในรถมีเพื่อนนั่งอยู่ค่ะ
ชื่อนายชวลิตอายุสามสิบสามเป็นชาวตำบลควนพัง
ในรถมีปืนลูกซองยาวพร้อมเครื่องกระสุนปืนและยาบ้าสิบเจ็ดเม็ด
เงินสดอีกหลายหมื่นเลย ตรวจยึดแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดี
ตอนที่ตำรวจไปจับคุณผู้ชมอันนี้ภาพนิ่งคุณผู้ชมเห็นหน้าเขาไหมคะ
ครับ ตอนตำรวจไปจับเขายิ้ม เขายิ้มค่ะ ไม่สลดเลย
จากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ก่อเหตุพูดวกไปวนมาด้วยนะคะ
พ้นโทษจากคุกในคดียาเสพติด ก่อนเกิดเหตุทะเลาะกับภรรยา
ซ้อมภรรยาตัวเองบุกไปโรงเรียนที่ลูกชายเรียนอยู่
ระหว่างนั้นภรรยาแจ้งครูค่ะแจ้งครูให้ทราบ
โรงเรียนเขาปิดประตูเลยทางเข้าทางออกปิดเลยค่ะ
แจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุนี่ยังดีนะคะ
ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
และควบคุมตัวได้ไม่สลดเลยยิ้มพูดวนไปวนมา
คือยังเมาอยู่ แล้วก็ยอมรับว่าก่อนก่อเหตุ
เนี่ยยิ้มแบบเนี้ยคุณผู้ชม นี่นะฮะ ก่อนก่อเหตุก็เสพยา
เสพยาบ้ามาเม็ดหนึ่งแล้วไปที่โรงเรียนลูก
น่ากลัวมากนะแล้วไปคลั่งอยู่ข้างโรงเรียนอะ
แล้วก็ช่วยพ่อแม่แล้วก็ไม่ขาย มันไม่ดี

ไปที่โรงเรียนสุวรรณโคสิตไปเจอกับลุงคล่องอายุ
เป็นชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ลุงคล่องบอกว่าตอนเกิดเหตุคือช่วงเกือบเกือบเที่ยง
ลุงไปทำธุระที่วัดข้างโรงเรียนลุงได้ยินเสียงปืนดังขึ้นแบบรัว
ลุงบอกว่าเท่าที่ลุงได้ยินนะหกนัดนะคะ
พอสิ้นเสียงปืนลุงคล่องบอกว่าได้ยินเสียงนักเรียนในโรงเรียนร้องกันดังลั่น
ลุงเองยังรีบก้มหมอบไปกับพื้นเลยเพราะกลัวว่าจะอันตราย
แล้วดูปืนสิ นี่ทั้งปืนทั้งยาเลยนะเนี่ย โหเนี่ยน่ากลัวจริงค่ะ
ไม่มันกรีดทั้งโรงเรียนเลยนู้นตกใจ เพราะปืนมันดังเยอะ หลายนัด
กี่นัดได้โดยประมาณเท่าที่เท่าที่ ถึงถึง ห้าหกนัดได้ไหมคะประมาณหกนัดติด ผมผมว่าไม่ไม่ไม่ต่ำจากประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นนะ นะ ติดกันเลยเนาะ
ถึงผมก็นอนโดนโดนมาเองก็ ชุนละมุนกันนี่
คุณเนติชาวนักข่าวของเราได้คุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยนะคะ
ผอบอกว่าขอไม่ให้สัมภาษณ์แบบเห็นหน้าเห็นตาออกทีวีก็แล้วกันแต่ขอให้ข้อมูลค่ะ
คือบอกว่าวันนี้ช่วงประมาณสักสิบโมงเช้านายธีรพงศ์มาขอรับลูกที่โรงเรียน
พอบอกว่าให้ลูกไปไม่ได้นะยังไงค่อยมารับลูกตอนเย็นก็แล้วกัน
เพราะว่าวันนี้เป็นวันสอบวันสุดท้ายของนักเรียน
ผอโรงเรียนบอกว่าลักษณะท่าทีของนายธีรพงศ์ตอนแรกดูคุยปกตินะคะ
แต่จากการสอบถามครูประจำชั้นครูประจำชั้นบอกกับผอว่า
ธิรพงศ์เหมือนจะมีปัญหากับภรรยา ภรรยาก็มาบอกครู ครับ
บอกครูประจำชั้นนะคะบอกว่าเดี๋ยวภรรยาจะมารับลูกเองนะ
ครูอย่าให้ลูกไปกับใครนะคือยังดีนะคะ
ที่แม่เด็กกำชับคุณครูบอกทางโรงเรียนเอาไว้ก่อน
ภรรยาของผู้ก่อเหตุบอกว่าสามีเสพยามานานมากแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่ผ่านมาไม่เคยทำร้ายคนอื่นแต่ทำร้ายเธอนี่แหละ
ทำร้ายภรรยาตลอดเลยทะเลาะกันทีไรทำร้ายเธอตลอดเลย
ส่วนใหญ่ก็จะหวาดระแวงกลัวเธอจะพาลูกไปอยู่ที่อื่น
ก็คงรู้ตัวไงว่าด้วยตัวเองเสพยาเสพติดเมาตลอด
กลัวภรรยาจะพาลูกหนีอืมแต่กลายเป็นว่ามันหนักอะ
มันกลายเป็นว่าทำร้ายร่างกายภรรยาแล้วคลั่งแบบนี้ค่ะ
ที่สาธารณะนะคะขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของ

ต่อสารที่ทุ่งสงศ์นะคะในวันพรุ่งนี้เนี่ยข้างโรงเรียนเลยเห็นไหมคะ ครับ
โรงเรียนยังอยู่เลยข้างฝั่งขวาเนี่ย
กลัวแทนเลย ใช่พี่อุ๋ย